คุณผู้ชมฮะเรามาดูโอ้โหเรียกว่า
บ้างไฟตะไลล้าน
คือคุณบ้างไฟแห่งกุฎว่า
ถือว่ามีชื่อเสียงมากนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลของการขึ้นบ้างไฟ

บั้งไฟหนึ่งเดียวในโลก
แม้จะขึ้นไปไม่ถึงจุดที่ต้องการ

แต่นี่คือสัญลักษณ์ที่สำคัญของประเพณีนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่เป็นคลิปเหตุการณ์

อันตรายน่าเป็นห่วงคนแถวนั้นจริง
แต่ถามว่าทำไมคนแถวนั้นยังดีใจ
คุณผู้ชมเรื่องนี้นะเป็นเรื่องของความสมัครสมานสามัคคี
ประเพณีและวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของปราชญ์ชาวบ้าน

อะเล่าถึงเหตุการณ์ตรงนี้ก่อนนะครับ
ซึ่งจริงนะเป็นงานใหญ่ที่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยว
ชาวไทยและชาวต่างชาติจับจ้องรอลุ้นการจุด
เขาเรียกอภิมหาบั้งไฟตะไลยี่สิบล้านบั้งแรกและบั้งเดียวในโลก
คือปกติเราจะได้ยินบ้างไฟหมื่นบ้างไฟแสนบ้างไฟล้าน
บั้งไฟสิบล้านก็มีแต่อันนี้
หนึ่งเดียวในโลกใหญ่ที่สุดแล้ว ยี่สิบ ล้าน
เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเรียกเป็นบ้างไฟตะไลยี่สิบล้านนะครับ
คือชาวบ้านในตำบลกุฎว่าอำเภอกุชินาบรายจังหวัดกราศิลป์เนี่ย
ได้ช่วยกันประดิษฐ์ออกมาและเป็นปีแรกนะฮะที่ทำใหญ่ขนาดนี้
เพื่อยกระดับงานประเพณีประจำปีที่ยิ่งใหญ่ด้วย
จากเดิมปีที่ผ่านมาจะมีเพียงบ้างไฟตะไลสิบล้านเท่านั้นเองนะครับ
แต่ปรากฏว่าหลังจากจุดชนวนได้ไม่นานนะครับ
บ้างไฟตะไลที่ทุกคนคาดหวังจะให้เป็นตำนานบทใหม่
ก็แตกระจายกลางอากาศมีสะเก็ดไฟแตกออกมา
เพราะดีไม่มีใครบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้

บางทีเห็นเป็นพลุใหญ่เริ่มเทิมเลยนะครับ
ชาวกุฎว่านะซึ่งมีประสบการณ์ในการทำบ้างไฟตะไลล้าน
บอกว่าสาเหตุที่ทำบ้างไฟตะไลยี่สิบล้านเนี่ย
เกิดจากหลายที่แตกนะฮะเกิดจากหลายปัจจัย
การเปลี่ยนสูตรของดินประสิวที่คิดค้นขึ้นมาใหม่
เพราะวัตถุดิบเดิมที่ใช้ทำดินประสิวนั้นขาดตลาด
และมีราคาแพงสูงขึ้นกว่าเท่าตัว

ประกอบกับการเพิ่งได้ทำบ้างไฟตะไลยี่สิบล้านเป็นปีแรก

ว่าทีมค่ายบ้างไฟจะนำไปแก้ไข
ให้ประสบความสำเร็จในปีหน้าเลยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะนึกว่ามีเสียงขอโทษทีนึกว่ามีเสียงของชาวบ้านนะฮะ
คุณผู้ชมฮะสำหรับบ้างไฟตะไลล้านของชาวบ้านในตำบลกุฎว่าเนี่ย
เกิดจากภูมิปัญญาของชาวผู้ไทยที่สืบทอดกันมา
ชั่วอายุคนนะฮะโดยได้พัฒนารูปแบบและน้ำหนัก
มานานกว่า สามสิบ ปีให้มีความโดดเด่น
คุณผู้ชมที่เป็นชาวอีสานบอกต่อเรื่องความรู้กันมาหน่อย
คือปกติเราเคยเห็นบ้างไฟที่มันเป็นทรงกระบอก

ส่วนบ้างไฟตะไลเป็นบ้างไฟที่เห็นไหม

กลม คุณมันเหมือนกับล้อเกวียนอะไรแบบนี้ไหม

ทีนี้พอจุดไฟตรงแกนกลางนะ
ควันมันก็จะไปออกในจุดต่างของปลายที่เป็นกงนะคุณ

ข้างทำให้เขาสามารถหมุนขึ้นไปบนท้องฟ้าได้

พอหมุนขึ้นไปแล้วเขาจะจับเวลาคุณ
จับเวลาตั้งแต่การขึ้นไปสูงสุดจนกระทั่งลงมาถึงพื้น
บ้างไฟไหนที่อยู่บนอากาศจนกระทั่งลงมาถึงพื้นได้นานที่สุด
นั่นแหละเป็นบ้างไฟที่ชนะ

แต่ถ้าระเบิดกลางอากาศก็นับแค่ถึงตอนระเบิด

แล้วทีนี้ถามว่าไอ้ตัวบ้างไฟที่เป็นกง
มันจะหล่นลงมาใส่หัวชาวบ้านไหม

แล้วทำให้กงมันตกลงมาช้านี่คุณ
ร่มกลางกงตกมาช้าก็เลยปลอดภัย
ถามว่าแม้จะระเบิดจะไปไม่ถึงจุดสูงสุดสำหรับบ้างไฟตะลายยี่สิบล้าน
แต่ก็ถือว่าเป็นความสวยงามเป็นการสืบทอดภูมิปัญญาปราชชาวบ้าน

ดังนั้นหลายคนบอกว่าเป็นห่วงจังเรื่องอันตราย

แต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นความภูมิใจ
กว่าเขาจะคิดกว่าเขาจะทำขึ้นมานะคุณนะ
และอย่างที่บอกว่าบ้างไฟตะไลที่บอกว่า สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้านเพราะอะไร
เขาวัดจากเรื่องของไอ้ดินประสิวที่ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปเท่าไหร่มากน้อยแค่ไหน
ไฟตะไลยี่สิบล้านใส่ดินประสิวเข้าไปเยอะมาก
ทำให้มันสามารถที่จะรับน้ำหนักขึ้นไป
และน้ำหนักของบ้างไฟตะไลยี่สิบล้านคือ สองพัน กิโล โอ้โห มันถึงเป็น ยี่สิบ ล้านไง

เพิ่งรู้ อ๋อเพิ่งรู้นะ อ่า พันกิโล นี่ แหละค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลก บั้งไฟที่นี่นะ ใช่ฮะ